สำหรับในวันนี้นะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ที่ confirm กันแล้วนะครับ
เก้าเหรียญทองนะที่ไทยได้มานะครับสำหรับในวันนี้ไปไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างครับ
วันนี้นะครับทัพนักปั่นกีฬาของทัพนักปั่นจักรยานของไทยนะครับได้เพิ่มมาสองเหรียญทองนะครับในประเภทถนนนะครับ
แล้วก็มีสิบตรีสราวุธสิริรณชัยแล้วก็สิบตรีขอไปครับสิบตำรวจตรีณวุฒิลีพงอยู่แล้วก็รวมไปถึงจ่าอากาศเอกพีรพลชาวเชียงขวาง
และอีกคนก็คือธนาคารชัยยาสมบัตินะครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยในประเภททีมทำเวลาไป สิบ ชั่วโมง ศูนย์เจ็ด นาที ศูนย์ห้า วินาที

ไปดูฟันดาบครับชิงสองทองไทยได้มาหนึ่งทองนะครับ
จากเซเบอร์ทีมหญิงก็มีนักกีฬาอย่างพรสวรรค์เงินรุ่งโรธ
ต้นขาวแล้วก็ต้นป่านโพแก้วนะครับ

แล้วก็ล้างแค้นให้กับทีมชายที่แพ้ให้กับเวียดนามได้แค่เหรียญเงินไปอย่างน่าเสียดายสำหรับทีมชายนะครับส่วนเอเป้ทีมชายเนี่ยก็แพ้เวียดนามใน
รองได้เพียงแค่เหรียญทองแดงครับ ตะกร้อนะครับไทยยังถือว่าเป็นเจ้าแห่งการแข่งขันเซปักตะกร้ออย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าทีมชุดนี้ถือว่าเป็นเหรียญทองใหญ่นะ
สำหรับตะก้อแล้วก็ทีมชุดชายนะครับ

หลังจากเกมสุดท้ายเอาชนะเมียนมาไป สามต่อศูนย์ ทีมครับ
เวคบอร์ดนะครับไทยได้มาอีกสองทองครับ
จากประเภทหญิงก็คือน้องพลอยนะครับ
พัชรพรจันงูเหลือมครับที่ติดทีมซีเกมเป็นครั้งแรก
ทำคะแนนนะครับ เจ็ดสิบสองจุดสามสาม คะแนนเหรียญเงินเป็นฟิลิปปินส์
ทองแดงเป็นสิงคโปร์แล้วก็อีกหนึ่งทองนะครับ
ได้จากสัญญาผลทิพย์ที่ทำได้ เจ็ดสิบสองจุดหกเจ็ด คะแนน
เหรียญเงินเนี่ยเป็น ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เหรียญทองแดงก็ฟิลิปปินส์เหมือนกันครับ
เปลี่ยนอารมณ์มาดูกีฬาของการต่อสู้กันบ้างนะครับ
คาราเต้โดครับได้มาอีกหนึ่งทองในประเภทต่อสู้รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมชายนะครับ
สุพะงามพึ่งพิษนะครับแชมป์เก่ายังผลงานยอดเยี่ยมครับ
เอาชนะมาเลเซียไปขาดลอยนะครับแปดต่อศูนย์ก็คว้าเหรียญทองได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ
ส่วนทางด้านประเภทต่อสู้หญิงนะครับในรุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมได้ทองเช่นเดียวกันนะครับ
เจ้าอามสุขเขียวนะครับที่ชนะมาเลเซียไปแบบวุดหวิดสามต่อสองคะแนนครับ
ดูบอลหญิงกันหน่อยครับจะชิงเหรียญทองกับเวียดนามค่ำวันนี้นะครับ
ความพร้อมเป็นยังไงกันบ้างครับเตะที่ริซาเมโมเรียลนะครับ
เกมแรกเจอกันก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ไทยก็โดนนำแล้วมาตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากธนีการแดงดา
เมื่อวานนี้ทางโค้ชก้างนรุพลแก่นโสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็พาทีมซ้อมครั้งสุดท้ายครับ
แข่งขัน ซ้อมในสนามย่าจริงนะครับใกล้กับโรงแรมที่พัก
เพื่อให้นักกีฬาได้ฟื้นฟูร่างกายก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ
ขอให้ทำเต็มที่ในเกมนัดชิงเพื่อหวังจะได้ผลที่ดีกลับออกมาครับ
มาดูเรื่องที่ต้องให้กำลังใจนักกีฬากันหน่อยนะครับ
วันนี้เขาลงชิงเหรียญทองนะครับแต่ก่อนนัดชิงเนี่ยเจอข่าวร้ายครับ
เนี่ยครับบ้านของเขานะครับที่เปิดเป็นร้านขายหมูกระทะ
ชื่อร้านเรือนแสนบุฟเฟ่ที่บางแสนจังหวัดชนบุรี
เกิดไฟไหม้ครับโอ้โหเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
ในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะมาจากเหตุที่
เนื่องจากทางบ้านเนี่ยบินมาเชียร์สัญลักษณ์
แล้วไปเชียร์ถึงที่เลยนะที่ฟิลิปปินส์
ซึ่งล่าสุดนะครับทัพเบสบอลไทยก็ได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นนะครับ
ก็เรื่องนี้นะครับล่าสุดเนี่ย
ส่วนทางสมาคมกีฬาเบสบอลคาดว่าจะให้การช่วยเหลือ
ลักษณ์พิพัฒน์พินโยเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ
โอนเข้าบัญชีของเจ้าตัวได้เลยโดยตรงนะครับตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
บ้านนี้ก็เขาบอกหลังละสิบล้านเลยนะตามที่ผู้สื่อข่าวภูมิภาคเราส่งมานะครับยัง
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สรุปเหรียญล่าสุดครับฟิลิปปินส์นำโด่งนะครับ ครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ไปเนี่ยเป็นร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดถ้าอัปเดตจริงเนี่ยตอนนี้ถึงร้อยเหรียญทองแล้วนะครับ
เลยไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันดับสองเป็นอินโดนีเซียอันดับสามเป็นเวียดนาม
ดูกันหน่อยครับของวันนี้นะครับจักรยานได้สองฟันดาบหนึ่งตระก้อหนึ่งเวคบอร์ดสอง
คาราเต้โดสองกอล์ฟอีกหนึ่งนะครับในประเภททีมชายได้มาล่าสุดแล้วก็มีรักบี้

ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าในช่วงค่ำครับ